สิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็คือสิ่งที่แก้วจะยอมรับผิดนะคะ

เรื่องการกักตัวใช่ไหมคะ ก็คือ
สิ่งที่เป็นประเด็นตอนนี้อยู่ก็คือแก้วไม่ได้กักตัว
อยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่ว่า
ไม่มีแต่ว่าค่ะ ไม่ได้กักจริงๆค่ะ
สิ่งที่อยากจะทำวันนี้นะคะก็คือ
การมาขอโทษทุกคนนะคะ ในการ
ทำสิ่งที่อาจจะเรียกว่า

กระทบต่อส่วนรวมนะคะ ก็คือ
ก็คือการออกไปข้างนอกบ้านนั่นแหละเนาะ
มันก็เป็นสิ่งที่เป็นผลกระทบต่อส่วนรวม
ในการที่แก้วไม่ได้กักตัวให้ครบ สิบสี่ วันนะคะ
แต่ว่ากักเพียง สิบสอง วันครึ่งเท่านั้นนะคะ
นั่นแหละก็ขอโทษนะคะที่
ไม่ได้อยู่บ้านจนครบทั้ง สิบสี่ วันนะคะ แต่ว่า

เหตุผลของแก้วก็คือไม่ได้

เพราะว่าก็แค่อยากออกไปเดิน
รับอากาศบริสุทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็
ก็แค่คือในวันนั้นน่ะมันก็มีความคิดแค่ว่า
ไปเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้น
แล้วก็สถานที่ที่แก้วไปอะมันก็
คือไม่ไม่ได้มีคนสักคนเดียวเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือแบบคนไม่ค่อยออกจากบ้านกัน
นะคะหมู่บ้านที่แก้วอยู่คือคนไม่ค่อยออกจากบ้านกันแล้ว
แล้วเวลาเราไปออกไปข้างนอกเงี้ยมันก็จะแบบไม่เจอใครเลย
เพราะฉะนั้นสถานที่ที่แก้วไปคือแก้วก็ใส่แมสไปนั่นแหละ
ก็คือ save ตัวเองเหมือนกัน ก็ใส่แมสไป
แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็อยากจะได้รูปที่สวยใช่ไหมคะ
แล้วก็ถอด ถอดตอนถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
แล้วก็ ตรงในส่วนของที่เป็นสถานปิด
สถานที่ปิดแบบพวกฟิตเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
เขาไม่ได้เปิดอยู่แล้วแบบไม่ได้เข้าไปในสถานที่ที่มันปิดอะไรเงี้ย
คือถ่ายรูปทุกคนก็จะเห็นว่ารูปมันก็คืออยู่ตรงสนามหญ้ากับ
กับตรงเขาเรียกว่าอะไรริมริมสระเหรอ
สนามหญ้าหรือตรงที่มันเป็นที่เปิดโล่งอะไรเงี้ย
แล้วมันก็ไม่มีคน เพราะฉะนั้น
อันนั้นก็คือเหตุผลของแก้วที่
ที่ณตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนก็ขอโทษด้วยนะคะ
แต่ว่า สุดท้ายพอมาถึงวันนี้ก็
ก็สบายดีนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ก็สบายดีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
อันนี้ก็อยากจะมาขอโทษทุกคนอีกครั้ง
ขอโทษจริงๆค่ะที่ในในเรื่องของการกักตัวอยู่บ้าน
แล้วก็ไม่ครบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่แมสเนาะ
นั่นแหละ ส่วนเหตุผลก็คือเพราะว่าตรงนั้นมัน
ไม่มีคนอื่นๆ ไม่มีคนเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่เปิดโล่งนะคะ
อันนี้ก็คือเหตุผล ค่ะ ก็อาจจะมีคนไม่เข้าใจหรือว่า ก็ยังต่อว่าอยู่
แต่ว่านั่นแหละ อันนี้ก็เป็นในในส่วนตัวของแก้วเองนะคะ ที่ที่อยากจะพูด

สำหรับประเด็น อะ มันก็จะมีประเด็นอีกว่า
แก้วไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้ แต่ว่า แต่ว่าขับรถมาเพื่อถ่ายรูปนะคะ
อันเนี้ยโกรธมากนะคะ รู้สึกว่า

คือ
พูดยังไงดีก็คือไม่ไม่ชอบการการสร้างข่าวขึ้นมาคือตอนนี้ทุกคน
แก้วเห็นว่ามีคนกำลังพูดถึงแก้วเยอะมากนะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนน่ะ

ว่าแก้วไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เพื่อจะสร้าง
ไม่ใช่อยู่ที่นี่ดิ แก้วไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่า
แต่ว่าเข้ามาถ่ายรูปที่นี่เท่านั้นเพื่อ
เพื่อจะสร้างภาพนะคะ แต่ว่ามันไม่จริงค่ะทุกคน
ก็คือบ้านอยู่ในนี้นะคะ ไม่งั้นจะมาถ่ายรูปได้ยังไงใช่ไหมคะ
ก็คือบ้านแก้วอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็
แล้วก็ตอนนี้ทางโครงการหมู่บ้านนะคะ ก็ได้รับทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วว่า
ว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้ว
มันก็ค่อนข้างจะพูดยังไงอะ
นั่นแหละวันนี้เขาก็มาหาที่บ้านแล้วก็บอกว่า
แบบมันเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
ก็อืมนั่นสิคะมันเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง
นั่นแหละค่ะ ก็แก้วอยู่หมู่บ้านนี้จริงๆนะคะ
ก็ อันนี้แม่เตรียมให้นะคะ
จริงๆอะตั้งแต่วันที่มันมีข่าวอันเนี้ยออกมาวันแรกแล้วนะคะ
แก้วก็จะออกมาอธิบายหลายอย่างแหละว่า
ว่าแบบอะไรทำทำอะไรกันคะเนี่ย
แบบ แต่
ว่าแม่ อะพ่อตอนแรกพ่อก่อนนะคะพ่อ
พ่อก็มาห้ามบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยว
ถ้าเรื่องมันคือเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเดี๋ยวเรื่องมันก็จะจบไปเองใช่ไหมคะ
แต่ว่า เอ่อ ไม่
ไม่ต้องออกมาพูดอะไร เพราะว่าไม่งั้นก็เหมือนเราร้อนตัวอะไรอย่างงี้
แก้วก็เลยคิดว่าจะเงียบดีกว่าแบบไม่ไม่ตอบโต้อะไรเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กใช่ไหมคะ
แต่ว่า พอมาถึงวันเนี้ย เขาก็สามารถทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่จนแบบ
จนคนที่ไม่รู้ไม่ใช่แฟนคลับเราอะเข้ามาต่อว่าแก้วได้อีกอะค่ะ
คือแบบ มันไม่ใช่เรื่องต้องมาว่าเราแล้วเราก็ไม่ได้ผิดด้วยใช่ไหมคะ
เขาก็ยังแบบทำทำให้คนที่ไม่ได้รู้จักเราเลยเข้ามาต่อว่าเราได้อีกแล้วอะ
คือมันก็โกรธด้วยแล้วมันก็แบบไม่เข้าใจด้วยว่า
ว่าแบบทำทำทำไมขนาดนั้นนะคะ อืม
แหละมันก็ โอเค ทีนี้สิ่งที่เรา มันมันสิ่งที่เราจะให้ดูนะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่
ก็คือไม่ได้จะให้ดูหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็คือเอกสารที่แม่เตรียมให้เพื่อจะแบบ

แต่ว่านั่นแหละแม่ก็เตรียมมาให้เพื่อความอุ่นใจค่ะความความเป็นแม่เนาะก็เป็นห่วงลูก
ก็จะให้โชว์หลักฐานเลยว่าเราอยู่ที่นี่จริงๆแบบมีโฉนดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างงี้
แต่ว่านี่ก็คือเป็นแฟ้มของโครงการที่ให้มาตอนเราซื้อนะคะ
นั่นแหละ ก็อยากจะโฆษณาโครงการให้มากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่สวยจริงๆ แล้วก็ดีมากนะคะ
แล้วคนที่ทำข่าวปลอมไม่คิดจะออกมาขอโทษบ้างเลยเหรอคะ
คิดจะขอโทษเลยเหรอ คือยังไม่เคยรู้สึกแบบ โกรธขนาดนี้เลยอะ

แค่พอเป็นชื่อแก้วอะทุกคนก็พร้อมจะเชื่อเพจอะไรนั่นก็ไม่รู้อะ

ทำ
ทำไมทุกคนยังไม่รู้ความจริงเลย แก้วบอกว่าให้ฟังแก้วก่อนไง
ยังไม่ได้ฟังที่แก้วพูดเลยแล้วก็เอาไปว่าแล้วอะ
รู้แล้วเหรอว่าความจริงเป็นไง ไม่กลัวหน้าหงายบ้างเหรอตอนว่าอะ

แล้วก็สงสารพ่อแม่ที่
ที่ต้องมาเห็นข่าวลูกตัวเองแบบนี้ แล้วก็แฟนๆที่ต้องคอยปกป้องแก้ว

ทุกคนแก้วขอโทษนะ
แก้วพยายามจะไม่อ่านคอมเมนต์แต่ว่าแบบหลายๆคนก็มา บอกว่าพี่ตอนเนี้ยแบบคนพูดถึงเรื่องนั้นเยอะแล้วนะ
หรือแบบพ่อแม่ก็ต้องคอยเห็นข่าวหรือแบบ

แต่ก็บอกแล้วว่าแบบจะไม่
จะพยายามทำตัวให้ดีแล้วก็
ไม่ให้ทุกคนเสียใจบ่อยบ่อยอะ
แก้วไม่รู้ว่าตอนนี้ที่คนกำลังพูดถึงในแท็กเยอะเยอะอะ
หรือคนที่เขากำลังซ้ำเติม แต่ว่า แต่ว่ามันก็เสียใจแหละที่
ที่ตอนเราแบบทำดีๆมันไม่เคย จะมีคนอื่นเข้ามาเห็นเลย

เป็นยังไงอะ เขาก็พร้อมจะเข้ามาซ้ำเติมเราแล้ว
และใช่ คนดูเยอะมากตอนนี้
วันที่ตั้งใจเล่นเปียโนนะ
ไม่มีคนดูเลย

แต่ว่ามันก็ชักจะเกินไปแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ